อีกสามชั่วโมงเท่านั้นนะคะเกมการแข่งขันก็จะเริ่มต้นขึ้น
เชื่อว่านะตอนนี้บรรยากาศหน้าสนามน่าจะต้องเริ่มมีแฟนบอลทยอยไปละ

ซึ่งวันนี้เราก็ส่งผู้สื่อข่าวลงสนามไปนะครับ
น้องข้าวบาเล่นะฮะคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับ
อยู่ที่นั่นที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนั่นเอง

คุณ อาร์มแล้วก็คุณพิชชี่ครับ

เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศที่สนามในตอนนี้ครับ
ครับตอนนี้แฟนฟุตบอลก็เริ่มคึกคักแล้วนะครับ
เริ่มทยอยเข้าสู่สนามกันแล้วนะครับ
ที่สำคัญวันนี้สภาพอากาศในช่วงก่อนแข่งขันดูดีนะครับ
ภาพอากาศค่อนข้างร้อนครับมีแดดออก
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่อยากให้จับตามองก็คือ
ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
บริเวณพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งเป็นพื้นที่ในการแข่งขันของทีมชาติไทยที่สนามแห่งนี้เนี่ย
จะมีฝนประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งถามว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะมีฝนในพื้นที่แห่งนี้มีไหม

น่าเป็นห่วงเหมือนกันถ้าเกิดว่าในช่วงนั้นมีฝนตกครับ

แต่ตอนนี้ท้องฟ้ายังใสอยู่ถูกไหมคะ
ครับฟ้าใสมากครับตอนนี้แดดร้อนมากครับ
ตั้งแต่ตอนเที่ยงณตอนนี้บัตรหมดหรือยังคะคุณข้าวคะ
เรียบร้อยไปตั้งแต่ในช่วงประมาณสิบห้านาทีหลังเปิดแล้วครับ
ก็คือบัตรในในเซตนี้เนี่ยมีจำหน่ายเพียงแค่ประมาณ หนึ่งพัน เศษๆเท่านั้นนะครับ ครับ
และที่สำคัญตอนนี้ราคาของบัตรที่เกินราคาเนี่ยจากพรรคพวกที่มีโอกาสได้อยู่ด้านหน้าสนาม
แล้วก็สอบถามราคามาเนี่ยโซนเอ็นจากราคา สองร้อย บาทล่าสุด
เวลานี้เนี่ยพรรคพวกบอกว่าตอนนี้ขึ้นเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับถือว่า
ถูกต้องที่สุดเลยฮะคุณข้าวฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับว่ากันถึง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของไทยหน่อย
พอจะสืบทราบมาได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงวันนี้คาดว่าใครจะลงสนามบ้างฮะ
มานูเอล ทอมเบีย แล้วก็ธนบูลเกษารัตน์ แบ็กซ้ายธีราทรบุญมาทันนะครับ พร้อมแบ็กขวาฤทธิพงษ์เสลานนท์ พร้อมนะครับครับ อืม
ตรงกลางสหรัฐกับพิธีวัฒน์พร้อม
แต่ที่น่าจับตามองคือตำแหน่งทางด้านหน้านะครับ
ทางด้านหน้าสี่คนนะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้ลงสนามเนี่ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ก็คือสุภโชคสารชาติ
ที่จะยืนทางฝั่งซ้ายนะครับทางฝั่งขวาอาจจะเป็นศาสลักไขประโคน
ธีรศิลป์น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงแน่ๆในเกมนี้จากมุมมองของผมนะครับ
ที่ได้มีโอกาสมาติดตามการซ้อมน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง
มาใช้หน้าหน้าคู่นะครับ ซึ่งถ้าเลือกใช้หน้าคู่จริงวันนี้ ค่ะ
มีโอกาสสูงทีเดียวครับที่ ธีรศิลป์แดงดาอาจจะได้ออกสตาร์ทหน้าคู่
คู่กับสุพนัทเหมือนตาครับอันนี้เป็นรายงานล่าสุดที่มีโอกาส
และมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
และที่สำคัญก็คือจำนวนสื่อมวลชนที่เดินทางออกมาของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครั้งนี้เนี่ย
แล้วก็มาจากสามสื่อนะครับประกอบไปด้วยสื่อหนังสือพิมพ์สื่อวิทยุแล้วก็ออนไลน์ครบนะครับ
คุณข้าวครับสอบถามนิดนึงเรื่องของอาการบาดเจ็บของผู้เล่นนะฮะ
เบื้องต้นคิดว่าน่าจะพร้อมลงสนามนะครับแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
ตัวจริงตำแหน่งของสุประโชคอาจจะเปลี่ยนเอกนิต

หรือถ้าเกิดสุประโชคออกสตาร์ทในช่วงครึ่งเวลาแรก

เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ ทั้งสองคนอาจจะไม่ได้สตาร์ทพร้อมกัน โอเคครับ
นั่นคือมุมมองล่าสุดนะครับขอบคุณคุณข้าวมาเล่นะครับ

นั่นคืออัปเดตล่าสุดนะสำหรับความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ยังมีบรรยากาศของแฟนบอลนะคะที่ ที่ ติดตามกันนะฮะ
เดี๋ยวจะได้ดูกันด้วยเรื่องของเกมการขันในวันนี้นะครับ